ช่วงแรกของไทยรัฐเจาะประเด็นนะคะ เรายังคงมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
เริ่มกันที่จังหวัดนครราชศรีมาที่มีหญิงวัยสี่สิบปีค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์เพื่อจะไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนแต่ว่าขากลับประสบอุบัติเหตุ
เสียหลักตกข้างทางจนถึงขั้นเสียชีวิตญาตินั้นไม่เชื่อนะคะว่าจะตกไปเอง
ว่าอาจจะถูกรถคันอื่นชนก็เลยเร่งขอให้ตำรวจนั้นเร่งตรวจสอบ
แล้วก็หาความจริงให้ได้ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้
พร้อมเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานเลยค่ะ
ตำรวจสพโชคชัยและกู้ภัยฮุกสามหนึ่งเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนสายบ้านบุยอคลองกลางตำบลพลับพลาอำเภอโชคชัย
จังหวัดนครราชศรีมาที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์
ฮอนด้าเวฟสีแดงล้มอยู่ไหลทางใกล้กันพบนางสาวแสงเดือน
อธิพรมอายุ สี่สิบ ปีคนขับขี่เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางสาวแสงเดือน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งลูกสาวซึ่งเรียนอยู่ชั้นป ห้า
เพื่อซ้อมรำที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเสียหลักตกข้างทางเสียชีวิต
เบื้องต้นญาติยังไม่ปักใจเชื่อว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มเอง
จึงขอให้ชนะสูตรศพอย่างละเอียดและสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
กู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาลคนขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
และผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บหลังถูกรถกระบะบรรทุกตู้ทึบพุ่งชน
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบห้า ช่องทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
ในพื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลบางปะกง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา
ตำรวจสพบางประกงสอบสวนนายชะออมขุนอาจอายุห้าสิบแปดปี
คนขับรถกระบะบรรทุกตู้ทึบทราบว่าขณะขับรถอยู่เลนขวาในช่องทางคู่ขนาน

พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถกระบะอีกคันขับออกมาจากทางเบียง
ตัดหน้ากระชันชิดด้วยความตกใจจึงหักหลบ
ทำให้รถพุ่งชนรถจักรยานยนต์อย่างจัง

ส่งโรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ที่จังหวัดชนบุรีกู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาล
นายสัญญาพรมเด้าอายุสิบเก้าปี
อาชีพช่างแอร์ที่ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
หลังขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักตกข้างทาง
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา
รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย
ผู้บาดเจ็บระบุว่ากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถเก๋งคันหนึ่งขับตัดหน้า
ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งลงข้างทางจนได้รับบาดเจ็บ
โชคดีที่มีพลเมืองดีผ่านมาจึงให้การช่วยเหลือ